ไปกันเรื่องความเชื่อก่อนเลยของพี่ไมค

บูชาอยู่ในจิตใจถูกไหม

ถือเลิกงามยามดีจัดโต๊ะหมู่บูชาค่ะ
มีเครื่องไหว้พร้อมกับทำพิธีบวงสวงด้วยนะคะ
อันเชิญพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
มาสถิตณปลาร้าแลนด์
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตคุณผู้ชม
ธุรกิจกิจการรุ่งเรืองปังปังปัง
ไม่ปังได้ไงส่งลูกเรียนเมืองนอกหมดเลยนะเนี่ย
แล้วคุณทราบหรือเปล่าว่ามีอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่พี่ไมค์ให้ความเคารพบูชานอกจากพ่อปู่แม่ย่านี่นะ

อะไรนั่นก็คือนี่ท่านเท้ามหาพรมธารา
คุณสังเกตที่คอพี่ไหมนี่ องค์ใหญ่แบบนี้เลย
คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปสัมภาษณ์พี่ไมค์สะดุดตา
ก็เลยร่วมพูดคุยหน่อยพี่ไมค์เป็นที่มาที่ไปยังไง
เพราะอะไรพี่ไมค์เข้ามาเปิดตัวเครื่องดื่มชูกำลังกระชายดำตัวใหม่
อันนี้อวยให้เลยนะของเขาดีพี่ไมค์เนี่ยก็เล่าไปว่า
เวลาพูดถึงเรื่องนี้เล่าให้ใครฟังก็แล้วแต่ขนลุกทุกที
แล้วพี่ใหม่บอกว่าพี่ไมค์เนี่ยนะคะบอกว่าพระพรมที่เจ้าตัวห้อยคออยู่เนี่ย
พกติดตัวมาตั้งแต่เข้าวงการแรกเลยค่ะ
ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือให้มานั่นเองนะคะ
แล้วก็ตั้งแต่บูชาท่านไม่เชื่อก็ต้องเชื่อพี่ไมค์
มันมีแต่ความปังความเห็งเกิดขึ้น
แล้วช่วงหน้าฝนเวลานักร้องเข้าไปร้องเพลงปกติร้องไม่ได้ใช่ไหม

พี่ไมค์บอกว่ายกมือท่วมหัวขอ ท่านแป๊บเดียวอุ้ยฟ้าเนี่ยคลาย สว่าง เลยนะ แล้วก็ไม่เคย ประสบปัญหาเรื่อง ของการแสดงคอนเสิร์ตเลยอะ จะเป็นยังไงให้เจ้าตัวเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ ขอเลยเหรอ แต่เราพยายาม มันมีรูปเหมือนพญานาคค่ะ เออ คล้องมานาน
แล้วครับตั้งแต่อัลบั้มชุด แรกๆเลยก็ ก็เป็นความศรัทธาแล้วก็เป็นสิ่งที่
เหนียวจิตใจคือขาดไม่ได้คือต้องต้องห้อยไว้ตลอด
ก่อนไปเดินทัวร์สาย คอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
ก็บางทีไปเจอเรื่องของอุปสรรคเรื่องฝนฟ้าตกเนี่ย
ก็ขอท่านขอเปิดทางท่านก็เปิดทางให้

ของเขาดีเขาเชื่อมาแบบนั้น

จากนี้ค่ะพี่ไมค์ก็ยังเล่าเรื่องปฏิหารให้อ้อมอกอ้อมใจ
บอกว่าเอาจริงคือเห็นอยู่ติดคอแบบนี้นะ
เคยหายมาด้วยหายมาแล้วสองครั้ง
หายในสถานที่ที่ไม่น่าจะหาเจอ

ไมค์ก็บอกว่าตั้งจิตอธิษฐานเลย
บอกว่าขอให้หาเจอถ้าแบบเรามีจิตผูกพันกันนะ

พอพูดเสร็จเท่านั้นเลยค่ะเจอเลย
แล้วเล่าเรื่องนี้ทีไรพี่ไมค์บอกขนลุกทุกทีเลย
นิดนึงคุณผู้ชมนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ
แต่ว่าพอเขาเชื่อแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานด้วยกิจการมันก็เลยรุ่งเรืองปังนั่นเองนะคะ
ค่ะนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะเป็นแบบแนวใหม่เลยเนาะเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่แล้วค่ะเออนะจริงแล้วก็อยากจะเอาไว้เช่าบูชาเหมือนกัน

เท้ามหาพรมธาราคุณผู้ชมลองไปหาข้อมูลกันดูนะ